จะมีข่าวเรื่องของไอเดียแรกให้ไปดูกัน
ที่เป็นชาวราชบุรี
เจ้าบ่าวคนนี้นะครับโอ้โหขี่ม้าฮีกับ
เจ้าชายหรือเปล่าขี่ม้าขาว
ขี่ม้าขาวไปหาเจ้าสาวไปดูภาพบรรยากาศครับ

ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาว

โอ้แปลงฟันยัง

เสียงม้าแล้วก็เสียงคนด้วย

เพราะว่าเป็นงานโอ้โหงานน่ายินดีนะครับ

เป็นพระเอกขี่ม้าขาวของจริง
เจ้าบ่าวนะครับคุณสิทธิชัยขำละไม้
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านโป่งกระทิงล่างนะครับ

จะได้แต่งงานทั้งทีจะธรรมดาได้ไง
มาแบบควบอาชามาเลยนะครับ
ปกติเนี่ยสาวก็อยากมีพระเอกขี่ม้าขาวมาหามาช่วยอยู่แล้ว
งานนี้คุณเจ้าบ่าวก็นี่เลย
ครับได้ไอเดียนี้ขี่ม้าขาวไปเซอร์ไพรส์เจ้าสาว
คุณวริศราเลิศคำวัย สามสิบเอ็ด ปี ที่บ้านในตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
ญาติพี่น้องและผองเพื่อนก็มาโหร้องไร่รำในขบวนขันหมากอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว
นี่เป็นพิธีการของเขานะครับในช่วงเช้าแบบนี้
ก็มีญาติฝ่ายเจ้าสาวมาต้อนรับอย่างสมเกียจพร้อมกับจัดด่านประตูเงินประตูทอง
เขาบอกว่าจัดชุดใหญ่เลยนะกว่าเจ้าบ่าวจะเข้ามาเจอเจ้าสาวแบบนี้ได้นะครับ

โอ้ทดสอบความสามารถกันนิดหนึ่ง

แต่สุขใจสุดทันทีที่เจ้าบ่าวได้ยนโฉมเจ้าสาวคนงามเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ยังไงก็ขอให้รักกันยืนยาวครองรักกันจน

ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
แบบนี้ดิฉันชอบมากเลยงานแต่งที่ใด
เป็นได้แค่ประตูเงินประตูทอง

ขอเป็นแบบนี้ไปตลอด งานเลย โอ้โหคุณนี่น่าจะทำงานอยู่ ทางพิเศษ ทางพิเศษคอยตั้งด่าน

นอกจากจะน่าทำงานเป็นทางพิเศษแล้วหน้าเลือดด้วยนะคะ
เจ้าบ่าวคนไหนเจอเพื่อนเจ้าสาวแบบนี้ไม่รอดแน่นอน
เจ้าบ่าวบอกเจอประตูแรกอ้าวมาเจอประตูสามอีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะวนค่ะวิ่งวนอย่างคุณนิวนาวอย่างเงี้ยตอนขอแต่งงานก็มีโมเมนต์หวานๆอะไรไหม
ดิฉันอินดี้ไม่มีอะไรหวานหรอกค่ะชีวิตธรรมชาติยังไงก็อย่างนั้น ยังไงก็ได้